เรื่องต่อไปนี้อันนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนเชื่อแบบนี้
ว่ากล้วยประหลาดมักจะมาให้โชคให้ลาบ
ก็เลยจะพาไปดูที่นี่ค่ะว่ามันแปลกประหลาดยังไงบ้าง

ไม่ใช่ต้นนั้นมันตายแล้ว
ดูต้นอื่น เออดูดูดี โอ้คุณชนะนี่มันไม่แปลกหรอก ต้นนี้เหรอ ครับ
ถ้ามันจะตายแล้วมันจะนอนกล้วยมันก็ออกลูกแล้วมันก็ตายค่ะคุณ
มาดูค่ะกล้วยแปลกที่ชาวบ้านเขาพากันฮือฮา
ก็คือนี่เลยอยู่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ยี่สิบทับห้าหมู่เก้า
ตำบลบึงคอหายจังหวัดปฐุมธานี
ถามว่าต้นนี้แปลกยังไงคุณเห็นยัง

ปลีหัวปลีปกติแล้วเนี่ยมันจะมันจะไม่แทงออกมาจากดิน
ที่แทงออกมาจากดินคือหน่อใช่ไหม
แต่อันนี้ปลีกล้วยเนี่ยมันดันโผล่แทงออกมาจากใต้ดิน
คุณศรีดาอินทวงศ์เนี่ยนะคะเป็นผู้พบกล้วยแปลกนี้
เล่าให้ฟังว่าตัวเขามารับจ้างทำความสะอาดที่บ้านหลังนี้
พอมาถึงที่บริเวณหน้าบ้านทางเข้าบ้านเลย
ก็พบเนี่ยค่ะเหมือนหน่อกล้วยโผล่ออกมาจากดินเล็กน้อย

เพราะหน่อมันก็ขุดไปปลูกต่อได้ก็เลยขุดลงไปเรื่อย
ปรากฏว่าพอขุดลึกลงไปกลายเป็นว่า
เฮ้ยที่เห็นโผล่ขึ้นมาจากดินมันไม่ใช่หน่อ
แต่มันเป็นหัวปลีกล้วย
แปลกมากว่าทำไมปลีกล้วยมันถึงแทงออกมาจากใต้ดิน
ตอนแรกเขาก็คิดว่าเอ๊ะใครเอาหัวปลีมาเสียบเอาไว้ใต้ดินหรือเปล่า
จะทำอะไรหรือเปล่าแต่ไปไปมามามันไม่ใช่
มันเป็นหัวปลีที่มาเกิดที่บริเวณโคนต้นกล้วยที่ล้มตายไปแล้วจริง
คุณดูกล้วยต้นที่คุณบอกมันนอนคือมันล้มตายไปแล้ว
แล้วทำไมปลีมันถึงโผล่มาจากใต้ดินได้ นั่นน่ะสิ
นั่นแหละเขาก็เลยว่ามันเป็นความแปลกที่เกิดขึ้น
เขาบอกตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาไม่เคยพบเห็นอะไรแบบนี้เลยนะ
เขาก็เชื่อแหละว่าเอาล่ะมาขนาดนี้ล่ะ
ดินอาจจะนำโชคลาภมาให้ก็ได้
นะหลังจากนั้นก็เลยไปตามเพื่อนมาช่วยดู
นั่นแหละจ้ะงานนี้ชาวบ้านเขาก็เลยพากันมาดู
พร้อมกับนำผ้าสามสีมาด้วย
แล้วก็นำของต่างเพื่อจะมากราบไหว้ต้นกล้วยตรงนี้ค่ะ

แต่ก็ต้องบอกอีกครั้งย้ำกันเป็นประจำว่า ว่า
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะเขาบอกว่าถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์

ก็เป็นไปได้ ก็มีความเป็นไปได้ ปกติบ้าง
จะเป็นความผิดปกติที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
แต่ถามว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้จริง

คือต้นกล้วยมันมีความผิดปกติบ่อย

แล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งคือต้นมงต้นไม้เนี่ย

ถ้ามันมีโอกาสจะแทงออกมาได้มันก็จะพยายามโผล่ขึ้นมา

ถูกต้องใช่ไหมคะเหมือนคุณเวลาแบบคุณจมดิน
ใช่คือผมก็พยายามหาเอาตัวรอดทุกทางอะครับ
ค่ะแถไปเรื่อยค่ะ